ไปดูแพนเค้กกันบ้างดีกว่าค่ะในช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีผลงานให้ติดตามทางหน้าจอในบ้านเรานะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเธอบินลัดฟ้าไปที่กัมพูชาไปหาแฟนคลับค่ะ
ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักนะเพราะว่าเดินทางไปถึงที่เลยนะคะ
สำหรับแพนเค้กเขมมะนิดจามิกรค่ะไปที่ประเทศกัมพูชาค่ะ
โดยนางเอกสาวเรื่องราวดีก็ได้แชร์คลิปการทำงานแบบสั้นเอาไว้ประมาณหนึ่งนาทีในอินสตราแกรมส่วนตัว
มีบททักทายเป็นภาษากัมพูชาซะด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
แล้วก็การเดินทางไปทำงานในครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวนะจ๊ะนางเอกสาวก็ควงคุณแม่หน่อย
ไปเข้าวัดทำบุญพร้อมกับพบปะบรรดาแฟนชาวกัมพูชา
เรียกได้ว่าสำเร็จทั้งงานแล้วก็อิ่มใจกลับบ้านอีกด้วยค่ะ
เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจเนาะดาราไทยไม่ได้ดังแค่เฉพาะในบ้านเรานะคะ
ยังไปสร้างผลงานยังไปเป็นที่ชื่นชอบ
ให้กับเพื่อนบ้านด้วยนะคะ แบบนี้ นะคะใช่ค่ะน่ารักมากนะคะ